ที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างคุณผู้ชมคะชาวบ้านเขาผวามาก
คืออยู่ในห้องพักห้องแถวอยู่ดี
ปรากฏว่ามันมีชาวต่างชาติที่เป็นลักษณะเหมือนแขกดำอะค่ะ
เขาเดินเข้ามาในห้องแถวแล้วก็มาชักชวนขอดูดวงให้
ปกติเราอยากดูดวงเราต้องไปดูดวงเอง

แต่ล่าสุดเนี่ยคนนี้รับบทเป็นหมอดู

มาเปิดประตูอะดูดวงไหมดูดวงไหม
ค่าครูค่าดูดวงไม่แพง สามพันหนึ่งร้อย บาท
ใครจะไปดูล่ะ สามพันหนึ่งร้อยบาท

เขาฟังภาษาไทยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
แต่ว่าประเด็นคือไอ้ตัวชาวต่างชาติที่เป็นเหมือนกับแขกดำคนนี้
ก็มีการเขียนใส่กระดาษบอกว่า
ค่าดูดวงเดี๋ยวดูดวงให้ สามพันหนึ่งร้อย บาท
ผู้เสียหายนะคะนางสาวซูซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่
เหมือนกับเปิดประตูห้องไว้แบบนี้ก็โอ้โหตกอกตกใจสิคะ
ผู้ชายมาจากไหนไม่รู้เป็นชาวต่างชาติบุกเข้ามา
แล้วมีลักษณะเป็นรูปร่างสูงสวมเสื้อเชิดผิวคล้ำ
แล้วเธอก็กลัวค่ะได้แต่ร้องไห้
เธอบอกไปเลยว่าไม่อยากดูดวงไม่กล้าดู

ไม่กล้าที่จะส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลยนะคะ
ปฏิเสธไปเพียงแค่ว่าไม่มีเงินไม่ดูดวง

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เหมือนกับโอ้โหผู้หญิงเนี่ย

ผู้ชายคนนี้ที่เป็นชาวต่างชาติตัดสินใจกระชากกระเป๋าเงินจากเธอ
แล้วก็หยิบเงินหกร้อยบาทจากห้องพักเธอแล้วหลบหนีไปเลยค่ะ
ตกออกตกใจมากทำทีมาเป็นอยากให้ดูดวงหรือดูดวงให้
สุดท้ายมีการเหมือนกับโอ้โหชิงฉกเอาเงินจากห้องพักเธอไป
ฟังเสียงผู้เสียหายเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
น้องมันกลัวมันกลัวว่ามันขอสตางค์ มันเอากระดาษวางแล้วก็มันเขียนกระดาษปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันบอกว่า ใจมาเลยค่าดูดวงสามพันเอสเอีย มันได้เอียมันก็เปิดเปิดเปิดเปิดออกหมดแล้วมีตังค์เท่า อ๋อ อ๋อ
เอามาแล้วก็เอาตามไปหมดทางหกร้อยกว่าบาท เนี่ยค่ะหลังจากนี้นะคะทางด้านของตำรวจสภแม่แฝก
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็กำลังตามตัว
เดี๋ยวบอกรูปภัณฑ์สันธารหน่อยเผื่อคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ผู้ชายคนนี้มีจุดสังเกตเขาใช้รถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอสีดำ
แล้วก็เหมือนกับขี่เพื่อที่จะตระเวนหาเหยื่อ
ในพื้นที่สภแม่แฝกพื้นที่อำเภอแม่แฝกเชียงใหม่เนี่ยค่ะ
รูปภัณฑ์สันธารระมัดระวังแล้วก็ใครเห็นแจ้งเบาะแสกับตำรวจหน่อยนะคะ